แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปหาอะไรที่มันทานเล่นก็ดี ทานแบบจริงจังก็อร่อยอยู่ เหมือนกัน ไปที่จังหวัดสตูลครับเขา นำกล้วย กล้วยที่ถูกลืมเฮ้ยกล้วยที่ถูกลืม ลืม ทิ้งเอาไว้ที่บ้านหรือว่าทิ้งเอาไว้ที่ไหนเป็นกล้วยในพื้นที่ ที่เขา บอกว่าไม่ได้เอาไปทำค่ะ เพราะว่าหิวแล้ว ค่ะ อะไรคะกล้วยที่ ถูกลืมอะไรอะ มันก็จะ งอมมันก็จะเละ อ๋อเห รอค่ะเอออะไรสุดท้ายกลัวมันจะไม่มีประโยชน์สุดท้ายแล้วก็นำมาแปร
อยู่ที่ไหนเล่านี่เป็นของกลุ่มแม่บ้านทุ่งนุ้ยเจริญทรัพย์ตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับ
ใช้เวลาว่างไงหลังจากเสร็จจากการทำสวนยางพารานะครับ
ก็มารวมกลุ่มกันแปรรูปกล้วยทองเดชให้กลายเป็นกล้วยกรอบแก้ว
มาหลายรสชาติเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรสชาติต่าง
เค็มหวานปาปิก้ารสสาหร่ายก็มี หลากหลาย
เด็กชอบเลย สุดยอดเลยเดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปหน่อยแล้วกันนะครับ
สำหรับเจ้ากล้วยทองเดชเนี่ยมันจะมีสีเหลืองสวยแล้วก็มีความกรอบอร่อยด้วย
แล้วเขาเสริมด้วยกล้วยหอมที่มันมีอยู่มากอยู่แล้วนะครับ
ในช่วงเวลาที่ถ้ากล้วยทองเดชมีไม่เพียงพอก็จะเอากล้วยหอมเนี่ยมาเสริมมาทำนะฮะ
วิธีการทำทำยังไงเขาก็นำกล้วยเนี่ยครับ
กล้วยทองเดชเนี่ยที่มันแก่แล้วนะมาหั่นเป็นชิ้นบางตามยาวแบบนี้
ลงไปอย่างกับมันฝรั่งเลยทีเดียวนะครับ หั่นมันลงไปในกระทะ
แล้วก็ทอดในน้ำมันที่กำลังร้อนพอดีแบบนี้กล้วยมันก็จะมีสีเหลืองสวยแล้วครับ
ยกขึ้นมายกขึ้นมาทำไมมาเสด็จน้ำมัน
นี่นี่เห็นไหมพอมันสุกเสด็จน้ำมันแล้วก็เอามาเพิ่มรสชาติ
อย่างที่ผมบอกไปมีทั้งรสเค็มรสหวานปาปิก้าแล้วก็รสโนริสาหร่าย

แล้วก็ทางกลุ่มแม่บ้านนะครับเขาจะทำกันสองวันก็คือใช้กล้วยดิบครั้งละหนึ่งร้อยกิโลกรัม
เมื่อนำไปทอดแล้วนะ จากร้อยกิโลกรัมมันจะเหลืออยู่สักประมาณยี่สิบห้ากิโลกรัม
เพราะว่าเขาฝานฝานออกเอาเปลือกออกไปด้วยแล้วก็ทอดแล้วน้ำมันมันก็จะออกไป
บางแบบนี้เหลือ ยี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับก็จะขายเป็นถุงคุณนิวนาว
ถุงละแปดสิบบาทก็มีห้าสิบบาทก็มีสามสิบห้าบาทก็มีแล้วแต่ไซส์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับมีสามขนาดโดยที่ขายดีที่สุดก็คือถุงแปดสิบบาทจะขายดีที่สุด
กินเพลินเลยล่ะค่ะ มันคุ้มไง ถุงใหญ่พอดีเลยนะครับทานทีนี่เป็นกล้วยเบรกแตก
อยากสั่งมาจังเลยเนอะ ทานแบบทานไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียวนะครับ

เขาบอกว่าพอมาทำแบบนี้แล้วมีรายได้นะครับวันหนึ่งเนี่ย สองถึงสามพันบาทเลยทีเดียว

เยอะนะแล้วก็หากว่าในช่วงเทศกาลจะขายได้วันละแปดพันถึง

โอ้โหแบบนี้ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับที่มารวมตัวกันแล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนแบบนี้นะครับ
เกือบจะกลายเป็นอาชีพหลักอยู่แล้วนะตอนนี้บอกเลยอยู่ที่ วัตถุดิบถ้าหาได้เยอะก็ว่ากันไป
แต่ถ้าหาได้น้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรเอากล้วยหอมกล้วยอะไรมาแทนที่ก็ได้เหมือนกันนะครับ
ถือว่าเป็นการนำวัตถุดิบในชุมชนมาก่อให้เกิดประโยชน์แล้วก็สร้างอาชีพสร้างรายได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
สำหรับเจ้ากล้วยทองเดชในพื้นที่จังหวัดสตูนนะจ๊ะ
ถ้าเป็นแบบเมืองนอกเขาก็จะเป็นมันฝรั่ง บ้านเรากล้วยนี่แหละคลาส สิกแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะค่ะ อืมครับ
อยากจะสั่งมาเนอะเยอะเดี๋ยวคุณชนะฝากสั่งมาหน่อยเอารสปาปริก้าโนริสาลาย อ๋อได้